สำหรับซื้อเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดาของเราในเมื่อคนไทยมีเรื่องทุกข์เรื่องร้อนเนี่ย
ซึ่งเป็นชุดป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์
ที่ตอนนี้ตามโรงพยาบาลต่างขาดแคลนอย่างหนัก
โดยเจ้าตัวได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมนะคะว่า
ได้มอบให้กับสถาบันบำราชนราดูลจำนวนสามสิบตัว
และขอเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
หากใครสนใจอยากได้ข้อมูลอยากบริจาคก็ติดต่อมาที่องค์กรทำดีได้เลยค่ะ
เราเองก็รู้เลยว่าขนาดเราอยู่ข้างนอกเรายังกลัวกันขนาดนี้

แล้วคนที่เขาต้องดูแลด้วยหน้าที่นะคะ

กับผู้ป่วยที่จำนวนเพิ่มมากขึ้นทวีคูณในแต่ละวัน
ก็เลยไปสั่งตัดของหน้าโรงงานเลย
เพราะว่าคนไม่ค่อยเอาตรงนี้ไปบริจาค

บุ๋มก็เลยอะโอเคบอกเพื่อนนะไม่เป็นไร

ก็แบ่งทางโรงพยาบาลสามสิบก่อน
อีกยี่สิบเนี่ยกระจายให้กับหน่วยกู้ภัยค่ะ

เหลือไว้เพียงซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านยา
ให้จับจ่ายใช้สอยพี่บุ๋มก็บอกว่าเห็นด้วยนะ
เพื่อป้องกันการแพร่และการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เหมาะสมค่ะเพราะว่าอะไรที่เป็นแหล่งชุมชน
มันก็ต้องกันเพื่อนบุ๋มอยู่ที่อิตาลี
ล่าสุดบอกมาแล้วนะคะว่าแค่จะออกนอกบ้าน
ยังต้องเขียนใบกับตำรวจเลยว่า
คุณจะออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตและกลับกี่โมง
ต้องชัดเจนจะไปรวมตัวกันไม่ได้เลย
ดังนั้นนะคะอย่าให้เมืองไทยถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
ก็ร่วม มือกันอยู่บ้านเขาเรี ยกว่าอะไรนะ ก็ ใช่

ใช่อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาตินั่นเองนะคะ